เพิ่มเติมความสุขให้กับคุณผู้ชมต่อเนื่องมากกว่าความห่วงใยกันไปอีก
ก็คือเรื่องของความสนุกสนานของการแข่งขันนั่นเองนะคะ
เป็นการแข่งขันอะไรเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปช่วยกันตัดสิน

ต้องเต้นไหมคะประกวดเต้นไหมคะ แดนทรงแดนเซอร์ ก็ใครๆเขาก็คิดอย่างนั้นแหละ
นั่นสินั่นสิดิฉันก็คิดแบบนั้นแต่พอมาดูกติกามารยาทแล้ว
ไม่ใช่นี่นี่การแข่งขันส้มตำลีลาจ้า

นี่แหละค่ะเอาลงจากเวทีมาก่อนนะจ๊ะมาแข่งส้มตำกันก่อน
นี่คือสีสันความสนุกนะคะในงานบุญเบิกฟ้าและกาชาติจังหวัดมหาสารคาม

งานนี้ค่ะมีเหล่าบรรดานักตำส้มตำเออมือฉมัง
จาก สิบสาม อำเภอในมหาสารคามมาร่วมแข่งขัน
รวมทีมกันมากว่า สิบเจ็ด ทีมค่ะ
กติกาก็คือว่าให้ผู้เข้าแข่งขันตำส้มตำออกมา
ให้แซ่บนัวให้อร่อยที่สุดยังไม่พอ
จะต้องมีการโชว์ลีลาโดนบนเวทีด้วย
เงื่อนไขนี้คุณต้องทำให้เข้าตากรรมการนะจ๊ะ
ผู้ชนะก่อนรับเงินรางวัลเจ็ดพันบาทไปได้เลย
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกหรอกค่ะ
ทีมมาดวนกันแบบนี้ใครจะไปยอมกันง่าย
มาเต็มค่ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องตำส้มตำครกสาก
ไปจนถึงเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายแบบนี้ ครับ
เอาให้ดูลีลาของแต่ละทีมก่อนโอ้ยพูดเลย
จะตำก็ตำจะรำก็รำโอ้ยจะโยกก็โยกเอามันทุกอย่างอะ
บางคนน่ะมารยาทดีอะมีไหว้ก่อนตำด้วย
ไหว้ก่อน อ๋อนี่ อ๋อ ถูกนี่นี่นี่นี่ อ๋อคำนับฟ้าดิน
เขามีหัวอะไรของเขาเป็นกิมมิกเออ

จริงแต่ละทีมนะไม่ธรรมดา
บางทีมค่ะคุณเต้นค่ะ
เต้นแรงถึงขั้นว่าวิกหลุดกลางเวที

ลุดตัวหรือเปล่าฮะเอิญ

เอามาเก็บหัวกลับไปด้วย

แม่ ผมของใครของใครก็ห่วง

นี่ขนาดเราดูผ่านจอยังขนาดนี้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

ชุดมา เขาจะดัดแปลงหรือว่ามาประยุกต์ต่างๆชุดที่มีอยู่แล้วเงี้ย เห็นไหมเออ เป็นงานสร้างสรรค์ มาให้มีสีสันเรียกรอยยิ้มกัน นะคะค่ะ ค่ะบาง บางเนี่ยบางทีมก็เป็นชุดพื้นเมืองพื้น บ้าน ค่ะโอเคครับเอออ่าที่ไหนมีแข่งส้มตำก็จะสนุกสนานอร่อยแซ่บแบบนี้ล่ะค่ะ